คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ในคลิปนี้นะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนท้องถนนเส้นทางตั้งแต่บางบ่อถึงด่านบางวัว
เขาบอกว่ามีรถคันหนึ่งคือรถเทลเลอร์คันใหญ่
เขาไปเฉียวชนกับรถกระบะหลังคาสูง

จากนั้นรถเทลเลอร์คันนี้ไม่รับผิดชอบใดทั้งสิ้น

มันมีเพื่อนร่วมทางหลายคนที่จะคอยสกัดจับไอ้รถเทลเลอร์คันนี้
เพราะถือว่าคุณชนแล้วหนีไม่รับผิดชอบได้ยังไง
ใช่ขนาดเพื่อนร่วมทางพยายามสกัดจับนะ
เจ้ารถเทรลเลอร์คันนี้จะตบเขาจนเกือบตกถนน
และเพื่อนร่วมทางคือรถคันใหญ่ทั้งนั้นเลย

เขาจะคอยสกัดจับรถเทลเลอร์คันนี้
แต่รถเทลเลอร์อย่างที่คุณอริยาบอก

แต่สุดท้ายรถเทลเลอร์ถูกจับไว้ได้
เพราะว่าไปจนมุมที่ด่านบางวัวนั่นเอง
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดเลยนะฮะ
ออกมาแล้วเว้ย เออเออ
อยากรู้ว่ามันจะยังไง
ไม่เสียเวลาเราหรอกนะ
บอกพี่เขาเดี๋ยวไปแจ้งที่ป้อมให้
สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับ
ท้ายที่สุดพอจนมุม

เทลเลอร์มาติดกับ

ทำร้ายที่ด่านบาง